เพราะฉะนั้นถ้าใครยังนึกไม่ออกไปดูเรื่องราวต่อไปนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่คนเอาไปตีเป็นเลขเหมือนกัน

ครั้งที่แล้วเนี่ยไอ้เจ้างูเขียวมันกินตุ๊กแกไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จแล้วมันก็มีเรื่องของตุ๊กแก่สองตัวมาช่วยกันด้วยนะ
วันนี้เนี่ยงูเขียวกินตุ๊กแกได้แล้วคุณผู้ชมแต่ก็สู้กันอยู่นานนะคะ

อาจจะไม่ใช่ตัวเดิมนะเป็นตัวใหม่คุณดูซะก่อน

ก็มันมาตัวเดียวครั้งนี้มันไม่มีเพื่อน
ครั้งที่แล้วมันมีเพื่อนช่วยเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บ

คราวนี้มาแบบชัดเลย
งูเขียวยาวกว่าสองเมตรค่ะ
พยายามเขมือบกลืนตุ๊กแก่เข้าไป
เพื่อเป็นอาหารหวังจะกินทั้งตับทั้งตัวเนี่ยนะ
ซึ่งก็อยู่ที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงนางนอนบ้านจ้องหมู่หนึ่งตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ

ถึง สู้กันตั้งนานแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะกลืนตุ๊กแกลงท้องได้ ชั่วโมงเลยนะ
ใครเห็นก็นี่แหละค่ะควักโทรศัพท์หยิบมาถ่ายรูป
เพราะไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้เขาบอกนานจะเจอแบบนี้ทีนึง
ใจถึงมากเลยนะไปยืนถ่ายรูปถ่ายวีดีโอเจ้างูเขียวกำลังขย่อนอยู่เนี่ย
ทำไมอะ เป็นผมผมก็กลัวดิเกิดมัน
เปลี่ยน ใจมา คือมา คุณแทนอย่าง เงี้ยเหรอ ไม่เออเปลี่ยนใจมาฉก เออ อะไรว้ายกินทีคงอิ่มไปเป็นปีเลยมั้ง เออ ตุ๊กแกมันเล็กไปแล้ว อะค่ะ คุณชนะดูท่าจะอิ่มกว่ายังไง่อะเอออาจจะเปลี่ยน ใจแบบนั้นใช่ ไหมไม่ใช คนเขาไม่เคยเห็นเขาก็ถ่ายภาพแชร์กันไง
คุณนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ที่คนเขาเห็นและ
นะงูเขียวกินตุ๊กแกนั่นมันเลขอะไรนะ
ก็พยายามหาเลขเพื่อที่จะไปซื้อรางวัลกันค่ะโดยการมองจากการพลิกตัวของงูคุณผู้

ก็ขดเป็นเลขสามบ้างละบางครั้งก็ขดเป็นเลขเก้าหรือเลขหก
ก็ตีกันไปค่ะก็ได้มาสามเก้าหกเอาล่ะ
เจ้าแม่นิวนาวได้ทำการวิเคราะห์วิจารณ์ออกมาแล้ว
คุณก็ดูเอาเองดิฉันก็ว่าไปตามภาพ ส่วนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เขาดูแลพื้นที่อยู่ที่
วรรณอุทยานถ้ำนางนอนเนี่ยนะคะถ้ำหลวงนางนอนแล้วก็ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยรู้เลยนะคะ
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะว่า งูเขียวกับตุ๊กแกมันมาเจอกันได้ไงนะคะ
พอมาเจออีกทีก็พบว่ามันกำลังฟาดฟันกันอยู่ กำลังต่อสู้กันอยู่
ก็เลยคิดว่าเอองูนี่มันคงหิวมันก็เลื้อยป่ายปีนไปตามต้นไม้เพื่อหาอาหาร
เป็นจังหวะเดียวกับตุ๊กแก่ก็ออกมาหาอาหารพอดีค่ะไม่รู้ว่าจะแบบแย่งอาหารตัวเดียวกันหรือเปล่า
เพราะมันจะกินพวกแมลงคล้ายกันอย่างนี้ไงคะ แต่ด้วยความที่ ครับ
ตุ๊กแกเนี่ยตัวใหญ่ เลยแบบ ใช้ความพยายามมากเลยแบบไม่ สำเร็จสักที ค่ะ
ก็ร่วงลงมาจากต้นไม้อ๋อมันฟัดกันอยู่บนต้นไม้สุดท้ายก็ร่วงลงมา
ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีไม่มีสลิงไม่มีสตันนะอันนี้ของจริงเลยแต่ว่านี่แหละค่ะ
ก็เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวเก็บมาให้เราได้ชมกันแล้วก็
หวังว่าคงจะเป็นความหวังของนักเสี่ยงโชคอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกัน